กีฬาแห่งชาติสงขลาเกมนะครับไปดูกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าจะพาไปดูนักวอเล็กบอลครับ
ที่เป็นนักวอเล็กบอลดาวรุ่ง

ผมทำมาเนี่ยผมว่าทางชีวิตผมก็ไม่มีทางถึงเขาแน่นอน

ติดตามหน่อยนะครับน้องนี่เป็นใครจากคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุลครับ
สาวน้อยหน้าตาสดใสน่ารักคนนี้หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี
แต่หากใครยังไม่รู้นี่คือน้องแบมแบมจีดาพานาหัวหนอง
นักวอเล็กบอลทีมวอเล็กบอลหญิงจากจังหวัดนนทบุรี
แต่ยามใดที่เธอลงไปสนามทุกสายตาก็ต่างจับจ้องไปที่เธอ
เพราะนอกจากหน้าตาที่โดดเด่นแล้วความทุ่มเทในการเล่น
ทั้งการขุดบอลและรับบอลไม่ห่วงสวยเลยทีเดียว
สาวน้อยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านสังเวียนการแข่งขันในประเทศมาแล้วมากมาย
รวมถึงในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า สงขลาเกมส์หนนี้
ก็จะเป็นเวทีขั้นสุดท้ายก่อนที่เธอจะออกสู่โลกกว้างในนามทีมชาติไทย
กับการแข่งขันอาเซียนสกูเกมส์ที่ประเทศสิงคโปร์เดือนกรกฎาคมนี้
เป็นตัวตีหัวเสาค่ะ แต่ครูเอ็มมาปรับให้หนูเป็นลิเบโร่ตอนมหนึ่งเทอมสองค่ะ เพราะว่าสรีระหนูก็หนูตัวเตี้ยค่ะ แบบไปตีหัวเสาก็สู้เขาไม่ได้ค่ะ ก็เลยปรับมาเล่นลิเบโร่ค่ะ ก็ตั้งเป้าหมายว่าหนูก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ตั้งใจซ้อม แล้วก็จะพยายามตีทีมอยากติดทีมชาติค่ะ จะพยายามทำ
โค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงผู้ฝึกสอนของทีมนนทบุรี
ผู้ปลุกปั้นน้องบีมพิมพิชยากกลำขึ้นไปสู่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ว่ารูปร่างของน้องแบมแบมนั้นเหมาะสมกับตำแหน่งตัวรับอิสระ

ซึ่งพัฒนาการของน้องแบมแบมช่วงสามปีที่ผ่านมาดีขึ้นเป็นอย่างมาก
จนสามารถขึ้นไปเล่นกับรุ่นพี่ด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี
ในตำแหน่งนี้ผมมองในเรื่องของทางด้านโครงสร้างสรีระร่างกายแล้ว
ไม่สามารถที่จะเป็นตัวตีที่โดดเด่นได้นะครับ
ก็มองปรับเปลี่ยนวิถีการเล่นของเขา
ซึ่งน้องเขาเป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่ดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นดีอยู่แล้วก็เลยมาเป็นตัวรับอิสระ
เชื่อว่าหลายคนก็คงหลงไหลในความน่ารักของน้องแบมแบม
แต่สำหรับนักกีฬาแล้วสิ่งที่อยากให้มอง
ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของฝีมือควบคู่กันไป
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน